ไอโหลดแล้ว คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้
แหม้บ้านประจำบาน
แม่บ้านประจันบาน

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
คุณแม่ค่ะกลับมาทั้งทีวันนี้เนี่ยนะ

วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะคุณแม่รู้ว่าเป็นวันท่องเที่ยวคุณแม่ก็เลยกลับมาเลย
แม่อยากจะพาทุกคนไปล้านลากัน
ต้องบอกว่าที่นี่นะคะเหมาะกับครอบครัว

กาญจนบุรีพองพอ
กันนะจ๊ะบุรีพร้อมพร้อม

แม่ กาญจนบุรีไปทำอะไร

นอนแพใครๆก็ไปกันไม่เห็นจะตื่นเต้นเลย

จะพาลูกหนีแพ้ไปพึ่งเต็นต์
เต้นไม่ไม่มีทางเลย
ต้องให้ไปกางเต็นต์กางก็ไม่เป็น

ลูกไม่ต้องกางเต็นต์ไม่ต้องเหนื่อยอะไรทั้งนั้น
เพราะว่าที่นี่ค่ะเขาเป็นที่พักผ่อนในสไตล์

น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา

อากาศชิลมากสบายวิวสวย

วันนี้ยังไม่ได้มีเคล็ดลับเกี่ยวกับการเที่ยวมาเลย

กาววันนี้กาวมีเคล็ดลับอะไรดีบอกคุณผู้ชมเลย
เป็นเคล็ดลับง่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ต้องชอบแน่สำหรับคุณแม่มือใหม่

พาลูกน้อยเที่ยวนอกบ้านอย่างมั่นใจ

เลือกสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับครอบครัว
คือถ้ามีลูกน้อยนี่นะเราก็ต้องดูสถานที่ที่บอกที่นี่เขาพร้อมหรือเปล่า

ให้มันดีแค่ไหนเช่นเวลาเราไปทะเล
เราก็เลือกหาที่คนแบบไม่ค่อยพลุกพลาดมากเท่าไหร่

ก็หาที่ที่มีมุมที่แบบให้เด็กเล่น
กิจกรรมให้เด็กทำอะไรแบบนี้คุณแม่
สระว่ายน้ำก็ต้องมีน้ำตื้นเอาไว้นะเพื่อความปลอดภัย
สไลเดอร์ก็เป็นสไลเดอร์เด็กอะไรแบบนี้
มีแบบสวนสาธารณะสวนแบบสวนหย่อมสวนหย่อมอะไรอย่างนี้ให้เด็กเล่น
อันที่สองนะคะคือแวะพักบ่อย

ก็คือสำหรับเวลาแบบสถานที่ที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางนาน

ไกลควรจะศึกษาเส้นทางให้มันละเอียด
เราก็จะได้วางแผนพักเป็นระยะ
ไม่ใช่ให้เด็กนั่งอยู่แต่ในแบบว่าในรถมันอุดอู้อากาศก็ไม่ถ่ายเท
ออกมาจะได้สูตรบรรยากาศแบบบริสุทธิ์บ้าง
แวะปั๊มเด็กก็จะได้ไม่งอแงได้ซื้อขนมกินได้บ้าง

ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยอันนี้สำคัญมาก

เวลามีลูกน้อยเนี่ยเราก็ต้องมีเบาะสำหรับเด็ก

โดยเฉพาะบ้านไหนที่แบบว่าโอ้ยเด็กเล็กมาก

คาซีสนี่ต้องถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ

อย่างนี้ไม่ควรเลยเพราะว่าไม่ต้องให้กฎหมายมาบังคับค่ะสิ่งนี้เป็นความปลอดภัยของลูกเรา
เราต้องจัดเตรียมมาเลยเนาะอุ้ยตายลูกจ๋าเป็นแม่คนได้แล้วนะเรา

ใจเย็นๆไอ้เรื่องนั้นน่ะพี่ชื่นชมเขาเพราะเขาจัดหาเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ

ลับดีอย่างนี้เราเหล่าบรรดาแม่บ้านประจันบาลเนี่ยเตรียมตัวไว้เตรียมไว้ให้สำหรับคุณผู้ชมแน่นอน
ใช่แล้วค่ะฟังเคล็ดลับก็ฟังไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ถึงเวลาได้ไปเที่ยวแล้วคุณแม่